สำหรับข่าวเช้าหัวเขียววันนี้ค่ะไปเริ่มต้นที่
จังหวัดอุดรธานีก่อนเลยจังหวัดอุดรธานีมีชายคนหนึ่ง
ดิฉันไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าแต่เขาว่ากันว่าเมานะคะ
ถือไม้ขึ้นไปบนเวทีหมอลำอยากโชว์พาวไง
อยากทำไงอะโชว์ผ่าวขึ้นไปบนเวทีเลย

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถือไม้ขึ้นไปบนเวทีแบบนี้นะคะ

คือไล่ตีบรรดาเจ้าหน้าที่วงหมอลำ

หนึ่งมือสองมือกับหนึ่งไม้

เจ้าหน้าที่ตามไปรวบตัวได้ทันควันเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านแอบกระซิบมาบอกว่า
พ่อหนุ่มรายนี้เพิ่งจะพ้นโทษจากเรือนจำ
แล้วก็มักจะอารวาสแบบนี้เป็นอาจิน
ถ้าเกิดว่าแถวบ้านเรียกว่ากมลสันดาล

เห็นจนชินชาและชินตาไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่รวบตัวมาได้

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่วงดนตรีหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
เขานำคณะไปแสดงที่จังหวัดอุดรธานี
หลังจากที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้แล้ว
ถามว่าบรรดาวงหมอลำแสดงต่อไหม
แสดงต่อค่ะเพราะไม่อยากให้หลายคนเนี่ยอารมณ์ค้างนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็คลิปเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีมารายงานกันค่ะ